ในรัชสมัยรัชกาลที่สี่นั้นเจ้าจอมมารดากลิ่นซึ่งมีเชื้อสายมอนได้จัดสำรับถวายข้าวแช่และยังถ่ายทอดวิธีทำให้บ่าวไพร่ได้เรียนรู้ซึ่งแพร่หลายต่อไปยังสามัญชนย่านเมืองเพชรบุรี
โดยตำรับข้าวแช่ชาวเพชรบุรีนั้นนิยมใช้ข้าวเก่าเมื่อขัดแล้วจะนำไปนึ่งในลังถึงอีกครั้งให้สุกแต่ต้องอย่าให้นานจนเมล็ดข้าวบานและนิยมใส่ดอกไม้ไทยในน้ำอบข้าวแช่
กับข้าวมีเพียงสามอย่างเท่านั้นคือลูกกะปิปลาผัดหวานและชัยโป๊ผัดหวาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน